คุณผู้ชมคะเวลาเราไปวัดเนี่ยเราจะเจอกับตลปัดซึ่งก็เป็นสิ่งของที่พระสงฆ์ใช้นะคะ
แต่ว่าวันนี้ค่ะตาลปัดได้กลับตาลปัดค่ะ
ที่มาที่ไปคือสารปัดมันอยู่ในวัดนะคะแล้วทำไมเอาถึงไปชวนคนอื่นมาออกแบบอะคะ
คือประเด็นก็คืออย่างนั้นแหละครับประเด็นคือทุกคนคิดว่าตลบัตรควรจะอยู่ในวัดเท่านั้นก็เลย
ก็เลยปล่อยไว้ในวัดแล้วก็ไม่ไม่ทำอะไรกับมันเลย คือเราเราเรามีความหมั่นเขี้ยวสังฆภัณฑ์ไทยประมาณหนึ่ง
เพราะว่าเรารู้สึกว่าใครจะสั่งใครจะสั่งตลปัดทีก็มักง่ายก็แบบว่าโทรไปหาที่พันแล้วบอกว่าเอาสีเหลืองลายเสือเหมือนเดิม
อะไรอย่างเงี้ยคือเรารู้สึกว่ามันมันขาดการสร้างสรรค์เออเราก็เลยรู้สึกว่าถ้าเกิดว่าให้คนที่สร้างสรรค์มากๆมาออกแบบตาลปัตรจะหน้าตาออกมาเป็นยังไง
แล้วคราวนี้ประเด็นก็คือว่าทุกอย่างที่เกี่ยวข้อง
พระสงฆ์ต้องศักดิ์สิทธิ์หมดเลยเหรอเออเราก็เลยตั้งคำถาม

แต่ทุกวันนี้พอเราไม่ได้ตั้งคำถามว่า
มันมาถึงจุดนี้ได้ยังไงทำไมเราถึงเอามาประกอบพิธีกรรมครับ

โดยที่เพอร์โพสต์ของมันจริงก็แค่เพื่อให้ความเย็น
อันนี้แบบว่าก็อาจจะดูแบบดราม่านิดนึงแต่
จริงแล้วแบบ พักกรปานี้มันก็มีที่มาที่ไปครับ

ท่านก็มีความสัมพันธ์อันดีกับโบสถ์

แล้วก็จากนั้นก็เลยเกิดการ

ได้ทำอะไรแบบตะวันตกเข้ามาทำให้

เขาแชร์พื้นที่กันแล้วเขาก็ก็

อันนี้นะคะคือตลปัดหน้านางเลย

เราเรียกทรงนี้ว่าตลปัดหน้านางมานานแล้ว
แล้วแบบมันทำให้พิมเกิดความสงสัยว่าแบบ

ทั้งที่แบบจริงแล้วตลปัดเป็นของใช้ของพระ
แต่เรากลับเลือกตั้งชื่อทรงนี้ด้วยสรีระของผู้หญิง
อะไรอย่างนี้ค่ะก็เลยดึงเอาความเป็นแบบเฟมินีนมาเล่าให้รู้สึกคันนิดหน่อย
สวัสดีคุณป้องคุณแก่นด้วยค่ะ

เหมือนแบบเอาเก่ามาผสมไหม
อย่างบางทีเราฟังไอ้อานิจังอะไรนี้ขึ้นมาเลยอะ
เราจะแบบเฮ้ยขนลุกแบบน่ากลัวว่ะ
เรารู้สึกกับมันเพราะแบบความเคยชิน
สวัสดีครับ